ธานีใกล้กรุงเทพก็คึกคักพอการรถติดไม่ต่างกัน
เพราะว่าคนนิยมไปที่วัดดอนใหญ่
ที่นั่นเนี่ยมีทั้งท้าเวททั้งไอ้ไข่ให้ขอโชคลาภ
แล้วมีคนโชคดีได้โชคสมใจด้วย ครับ
มาแล้วมากันหลายคนนะคะ

เพราะว่ามีประชาชนจำนวนมากนะคะ
เคยมากราบไหว้ขอพรกับทาเวสุวรรณและไอ้ไข่วัดดอนใหญ่
แล้วก็โชคดีได้ดังหวัง

บอกว่าได้มาบนบานสารกล่าวกับท้าเวสวัน
บอกว่าขอให้ถูกรางวัลใหญ่

รางวัลรวมกว่าสี่แสนบาทคุณ
ก็เลยนำเครื่องเส้นไหว้ชุดใหญ่พร้อมประทัดหมื่นนัด

ตอนที่ อะถวายเครื่องเส้นไหว้ก็ตั้งจิตอธิษฐาน
ขอโชคขอลาบกับทาเวสุวรรณกันต่อ
แล้วต้องทำก็คือการจุดประทัดนี่แหละ

เพื่อที่หวังว่าเลขหมายปลายประทัดที่จุดถวายท่านนั้น
จะให้โชคให้ลาบในงวดต่อไป

สิโอ้โห มีแดงกว่านี้ไหม

ค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยให้โชคให้ลาบหลายคนแล้วจริง

แม่ค้าจากตลาดชัชวัลคลองเจ็ดก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โชคดีเหมือนกัน
คราวนี้นำเครื่องเส้นไหว้และไก่ปูนปั้น
เอามาแก้บนกับไอ้ไข่วัดดอนใหญ่นี่แหละ
ไม่แค่นั้นยังมีนี่นี่ประทัดประทัด

นำมาแก้บนเพราะได้รางวัลกว่าแสนบาทในงวดที่ผ่านมา

ลูกป้าเพลสายฝนลูกป้าเพล

หลานอ๋อหลาน หลานยายฉิม ยายฉิม โอ้
ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับลุงพรน่ะนะ

พี่สายฝนไม่ได้รู้จักอะไรกับคุณชนะกับพวกเรานะ
แต่ว่ามีอีกคนนึงที่เราอยากจะเล่าให้ฟังก็คือ
คุณนรงบัวบานบุตรนะเป็นเจ้าของแผงขายลอตเตอรี่
บอกว่าเลขเด็ดงวดนี้องค์ท้าเวสวันดอนใหญ่

ส่วนท้าเวสุวรรณก็ให้โชคมาแล้วหลายครั้ง

นี่พี่นรงเจ้าของแผงขายลอตเตอรี่นี่

เขาก็ต้องจำได้สิว่าใครเคยถูกบ้างแล้ว
จะมีข้อมูลมีสแตดเต็มไปหมดเลยนะ แบบนั้นเลย

นำวงดนตรีของคุณตั๊กกะแตนชนระดานักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
เขาจะนำมาในวันที่ห้ามิถุนายนนี้ด้วย
ก่อนนะนี่สดร้อนเลย

ก็เลยนัดหมายว่าเดี๋ยววันที่ห้าจะเข้าไป

ก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน เฮ้ยผมขอได้ไหม
ขอไปขอโชคขอลาบเหรอ
เสือไปปูรอดูเลย
ต้องปูรอ รอดูตั๊กแตน

ทำแทนได้